แต่อยากพูดถึงหน่อยมันมีหลายคนหลาย

เรื่องของคนอื่นเรื่องของผมไม่พูดหรอก

แล้วอธิษฐานบอกให้ลอยสิ่งที่ไม่ดีออกไป
สุดท้ายเฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งไม่ดีไปแล้ว

สาธุขอให้สิ่งที่บ่ดีลอยไปกับน้ำ
เอาสิ่งที่บ่ดี ลอยไปกับน้ำ

ลอยไปกับน้ำจริง ใช่คือขอให้สิ่งที่ไม่ดีลอยไปใช่ไหม ใช่
ทำไมดิฉันไม่ไปลอยนะ เออนั่นน่ะสิ
แล้วเวลาคุณไปลอยกระทงน้องใบตองคุณอธิษฐานแบบพี่เขาได้ไหม
ให้สิ่งที่มันไม่ดีออกไปด้วยเถิด
แต่ถ้าที่ฉันไปลอยแล้วฉันอธิษฐาน

เออใช่ไหมล่ะเกิดผมลอยไปผมก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เดี๋ยวก่อนนะ

ก็ใช่ไงก็เลยยังไม่ขอไง

เออก็เลยยังไม่ได้ไปลอยไงก็เลยอะไม่ลอยละกัน
กลัวสิ่งไม่ดีออกไปแล้วใครจะอยู่กับเรา
งั้นขออยู่ตรงนี้ก่อนขอเกาะตรงนี้ไว้ก่อน
แน่นเลยนะตรงนี้เกาะดีนะ